ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
จะมาคุยกันว่าจะสอนลูกให้เป็นนักลงทุนจะทำอย่างไรครับ
วันนี้มาคุยสดพร้อมกันในรายการนะครับ

ตอนนี้มีคุณผู้ชมหลายท่านฟังอยู่อยากจะสอนให้ลูกนั้นรวยทำเงินเข้าครอบครัวเข้ากระเป๋าเป็นจะทำยังไงดีครับ

เพราะเป็นเรื่องที่โดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่ลูกยังไม่ฟังมากที่สุดคือสิ่งที่พ่อแม่สอน

นะครับแต่อย่างนี้ถ้าจะสอนลูกเป็นนักลงทุนเนี่ยผมว่ามันต้องสอนการผ่านการปฏิบัติ ให้ฝึกแบบเป็นนิสัย นะครับ ครับอืม
อย่างผมเนี่ยพ่อผมเหมือนปลูกฝังให้เป็นนักลงทุน นะครับโดยการพาไปซื้อของมือสอง ครับ อืม

ครับ ผมว่าข้อดีไหมสิบข้อให้คุณให้คุณเนี่ยให้มาดูกันนะครับว่าการรู้จักซื้อของมือสองเนี่ย มันมันเป็นการปลูกฝังความเป็นนักลงทุน ครับ
และยุคนี้นะถ้าไม่ได้เป็นนักลงทุนนะอยู่ไม่ได้
เพราะว่าพูดง่ายหาเงินมาเนี่ยแล้วเรากะจะใช้เงินก้อนนี้ช่วยชีวิตเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่พอ

ดังนั้นวิถีเป็นนักลงทุนก็คือ สิบ ข้อนี้

ต้องรู้วิธีคิดของการเป็นนักสะสมก่อนนะครับมาดูข้อที่หนึ่งเนี่ยถามว่า หลายคนถามว่าเนี่ยปัญหาคือคนส่วนใหญ่เวลาซื้อของมาเนี่ย

ไม่มีราคาเนี่ยสิ่งนั้นคือขยะทั้งหมดไง อ่าหลายบ้านมีนะ ส่วนไม่ใช่หลายบ้าน
ทุกบ้านมี แต่ถ้าเกิดของนั้นสามารถซื้อมาเก็บไว้ ครับ
พอขายต่อได้ราคาเพิ่มนะสิ่งนั้นคือสินทรัพย์ อืม
แล้วคนที่รวยเนี่ยบ้านคนรวยมันจะมีสินทรัพย์เยอะ อ่าเขาจะมีแบบของเก่าที่แบบโอ้ย
ทรงคุณค่าเนี่ยเก็บไว้ในบ้านเยอะ ใช่ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันมันปลูกฝังแล้วไงว่า
ไอ้เรื่องไปสำรวจดีว่าของที่เรามีเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์หรือเป็นขยะ ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่พอพอไปสำรวจก็ต้องเป็นขยะทั้งนั้น ต้องเริ่มปรับไงว่าเอ๊ะ อา
แล้วอะไรนะมันต้องตั้งสติแล้วอะไรที่ซื้อมาเก็บราคาเพิ่ม
ซึ่งมีอยู่เยอะนะครับ ข้อที่สองเนี่ยนะครับ
คนที่ซื้อของมือสองเป็นเนี่ยจะได้ส่วนลดอย่างมาก อืม
ของมือหนึ่งคนที่ได้กำไรเนี่ยก็คือคนขาย ถูกไหม ครับ
เราไปซื้อคอนโดมือหนึ่งอย่างนี้ถามว่าคุณจะไปซื้อคอนโดมือหนึ่งราคาถูกมีไหน
อืม เออไม่มี มันต้องซื้อของซื้อคอนโดซื้อที่ดินเลย ครับ
ต้องซื้อตอนตอนไหนดีที่สุดตอนคนร้อนเงินไงโอ้โหฟังฟังดูเหมือนคนหน้าหน้าเลือดเลยนะ
แต่มันไม่ใช่มันเป็นวิถีของมันอยู่แล้ว
ถ้าคนร้อนเงินแปลว่าเขาอยากขายมากกว่าเราซื้อเราได้เปรียบเสมอ ครับ
เราต่อได้นี่ อืม ใช่ ดังนั้นคนที่รวยคือไม่ได้คนซื้อมือหนึ่งนะเขาซื้อ มือสอง อ่า เขาซื้อมือหนึ่งคนรวยเพราะ อ๋ อ อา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

ทักษะนี้มันเป็นทักษะเศรษฐี คนที่จะรวยทุกคนคืออะไรต้องซื้อของถูกและขายแพงได้ ครับ อืม
การจะซื้อของถูกได้ต้องต้องต่อรองเป็น อ่าถูกไหม อ่า อืม ต่อให้เยอะที่สุด
คือรอคอยเป็นต่อรองเป็น ไม่ใช่ต่อรองซี้ซั้วต่อรองซี้ซั้วนะมันมันมันครับ
มันไม่ใช่ยั่งยืนนะครับ แล้วการเจรจาต่อรองเนี่ยนะครับเป็นสิ่งพวกนี้
ผมว่าถ้ายิ่งฝึกยิ่งเก่ง มันไม่มีใครเกิดมาเป็นนักเจรจาต่อรองไม่มี อืม อืม
นั้นเศรษฐีทุกคนเนี่ย skill การเป็นเศรษฐีในการเจรจาต่อรองเนี่ย
มันเกิดจากการคุณฝึกซื้อของ ซื้อขายซื้อขายซื้อขาย
พอเป็นเนี่ยเราจะรู้ไงถ้าคนซื้ออย่างเดียวขายไม่เป็นนี่ก็ไม่ใช่ ครับ
นะครับเพราะซื้ออย่างเดียวขายไม่เป็นคุณก็มันมันไม่มีราคาไงถูกไหม
ถ้ามันต่อได้แล้วมันไปขายได้กำไรมากมันมันมากเลยนะ โอ้แน่นอน
นั่นเป็นทักษะของคนรวยเลย นะครับ ข้อที่ห้านะครับ อืมครับ
การซื้อของมือสองเนี่ยจะได้เรียนรู้จากพ่อค้าพ่อค้าเป็นครู ครับ
นะครับยังไงเพราะว่าเขาจะหลอกเขาจะหลอกเราให้ได้ นั่น
เขาจะขายให้สูงที่สุดไง เราต้องเก่งกว่าเขา เราต้องเก่งกว่าเขาสิ
แล้วมันจะมันเจอผิดพลาดอยู่แล้ว แล้วโดยปกติถามว่าคนซื้อของมือสอง ครับ
อย่างเช่นถามว่าคนที่เป็นเซียนพระเนี่ยที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ยต้องพระ
พระปลอมต้องเป็นกระบุงก่อนถึงจะเป็นเซียนพระ อย่างหุ้นก็เหมือนกัน อืม
คุณเข้าตลาดหุ้นเนี่ยถ้าพอร์ตคุณยังไม่เคยติดหุ้นปั่นและขาดทุน ห้าสิบ
เปอร์เซ็นต์จากหุ้นตัวนั้นนะ คุณยังไม่ใช่เซียน อ่า
ต้องมีแบบนี้หลาย ๆ ตัว มีจนแบบอยากเขกหัวตัวเองอะ อืม
เพราะอยากเขกหัวตัวเองนะ เดี๋ยวมันจะเป็นเซียนเอง เราจะจำ
ใช่อ่าแล้วเวลาถามว่าไอ้ไอ้คนที่อยู่ในตลาดแล้วรวยในหุ้น
ไม่ใช่เขาไม่เคยติดเขาติดตลอดเวลาแต่เพียงแต่ว่าเขาสามารถ
บริหารจัดการเป็นแล้ว พอติดครั้งต่อไปเหมือนล้มเป็นน่ะ ครับ อืม
เหมือนคุณเป็นอ่าอ่าเขาเรียกนักกีฬามืออาชีพนักขี่จักรยานมืออาชีพ
อะไรเงี้ยพวกนี้ล้มมากกว่าคนขี่จักรยานปกติ แต่ล้มเป็น ครับ อืม
ล้มเป็นคือล้มแล้วลุกขึ้นได้ทุกครั้งที่ลุกโตขึ้นเสมอพวกนี้คือล้มเป็น
นี่คือมืออาชีพนะครับ อ่าผ่านไป ห้า ข้อแล้วนะฮะ ข้อที่หกเนี่ยนะครับ
เมื่อเราเชี่ยวชาญเนี่ยเราจะกำไรตั้งแต่วันแรกที่จ่ายเงินเลย ครับ
คนส่วนใหญ่เวลาซื้อของคิดว่าซื้อปั๊บราคาลงเหมือนคุณไปเดินเข้า
คุณซื้อรถเนี่ยเข้าโชว์รูมออกมาปั๊บราคาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
คือคือมันอันนั้นอันนั้นมันของมือหนึ่งไง ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณมีความเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยสมมติคุณคุณจะซื้ออาจจะซื้อหุ้นอย่างเงี้ย

ไม่ใช่อยากซื้อหุ้นต้อง list หุ้น

ต้องเป็นไงรู้ไหมต้องรอต้องรอให้หุ้นตัวนั้นลงมา

ว่าไอ้ที่ตรงนั้นเนี่ยที่อยากจะซื้อเนี่ย

มันต้องมีช่วงคนร้อนเงินก็ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีคน
จะร้อนเงิน อ่าพอร้อนเงินปั๊บ

จริงไม่ใช่พ่อค้าคนที่นำกำไรมาให้เรา

นะครับอย่างพ่อค้าของมือสองเงี้ยถามก็เขา

แต่ถ้าเรามีความรู้นะเขาจะเป็นมือที่ดีสำหรับเราให้ไปหาของ
นะครับอันนี้พ่อผมสอนเองเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างนะอย่างทุกครอบครอบครัวเนี่ย
อย่างมุดเตี๋ยเนี่ยบ้านบ้านคนรวยเนี่ยจะมีของสะสมเยอะ

แล้วของพวกนี้ชอบหลุดมาตอนเตี๋ยตายเตี๋ยตายเสร็จแบ่งมรดกกัน

เรียกพ่อค้าเขาเขาจะเรียกพวกพ่อค้าของเก่าไป
นะครับแล้วก็มารุดของแสนหนึ่งพ่อค้าบอกโอ้โหเนี่ยพันเดียว

พวกนี้ไม่รู้หรอกของดีหลุดออกมาในตลาดพวกนี้เต็มเลย
พ่อค้ามือสองเนี่ยจะจะมีของพวกแบบนี้

อะข้อที่เจ็ด นะครับความอืม

ดังนั้นเพิ่มที่ความรู้แล้วเดี๋ยวกำไรมาเอง

ข้อที่ เก้า ข้อที่ เก้า นะครับ ให้สะสมสิ่งที่รักนะครับ
ตรงนี้สำคัญมากเลย หลายคนบอกว่าสะสมคือเงินไม่ได้ทุกอย่างในชีวิต

ถ้าเงินทุกอย่างในชีวิตก็ทำอะไรเงินเนี่ยไม่ใช่
คืออย่างพ่อผมถามว่าสะสมอะไรสะสมของเก่า
เขาจะสะสมแบบตู้โต๊ะเตียงแกะสลักสมัยโบราณ
เออเขาชอบเขาชอบนั้นอะไรนะชอบด้วยมีความสุขด้วยนะรวยด้วย

ใช่เพราะเขารู้ในสิ่งนี้มากกว่าใครใช่ไหม
มันจะไม่มีใครพ่อค้ามาหลอกเขามีแต่พ่อค้าเอาของดีมาให้เขา
แล้วเขาเก็บไว้เนี่ยมันมีแต่สุดท้ายนะ กลายเป็นข้อ
สิบอะไรไหมของที่เขาเก็บสะสมเนี่ยเขาชอบด้วยนะเขาสามารถยกให้ลูกได้ด้วย

อย่างนี้ผมก็ถ้าผมไม่อยากได้เขาบอกง่ายแกก็ขายดิ

คือดังนั้นสิ่งของเหล่านี้ถ้าเราเนี่ยเราลองฝึกลูกเราเราให้เป็นเหล่านี้นะ
แต่ผมว่าอย่างแรกฝึกตัวเองก่อนมั้ง ใช่ไหม

เออเราจะสอนลูกได้ต้อง สอนด้วยการปฏิบัติเออ
นะเพราะเราไปพูดพูดแม่เหม็นทำเลยพ่อเหม็นทำเลย
ไม่เราต้องทำเป็นตัวอย่างโชว์ให้เห็นเลยนะครับ
จะสะสมอะไรซื้อสินทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยสอนให้ลูกเป็นนักลงทุนโดยการเอาตัวเองเป็นตัวอย่าง ฮะ
พูดทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปเปรียบเทียบกับเรื่องของการเล่นหุ้นใช่ไหมฮะ
คือเราต้องมีทักษะแบบนี้ก่อนแล้วก็ไปดูหุ้นให้เป็น